สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงเช่นเคยนะครับ สวัสดีค่ะ
และอยู่กับผมทัศนัยโค้ทองและคุณสุภาษารามหาคามินครับ
วันนี้เรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะหน้าจอชัดข่าวเที่ยงในวันนี้นะคะ
อยากจะให้คุณผู้ชมแชร์ข้อมูลเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่นะคะ
ว่าวันนี้ค่ะสภาพในจุดไหนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
โดยเฉพาะเมื่อคืนที่ผ่านมาฝนตกหลายพื้นที่เหมือนกัน
ใช่ครับคุณผู้ชมก็ส่งไลน์เข้ามาได้นะครับ
คุณผู้ชมครับชัดข่าวเที่ยงวันนี้เราจะนำคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่ศาลาธรรมานุภาพนะครับที่วัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ยังคงมีประชาชนรวมทั้งแขกจำนวนมากครับ
เดินทางไปเคารพศพพระเอกปทฤษฎีนะครับที่จากไปอย่างสงบนะครับ
เราไปติดตามบริการได้กับคุณรัชนีคำนึงควร

เริ่มมีประชาชนนะคะทยอยเดินทางมาร่วมเคารพศพ
กับการจากไปของปอทฤษฎีกันอย่างเนืองแน่นตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมานะคะ
พร้อมๆกับที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ครอบครัวสหวงได้เดินทางมากันอย่างพร้อมหน้า
เพื่อทำบุญถวายภัตตาหารเพลค่ะ

ครอบครัวสหวงศ์ประกอบด้วยคุณพ่อสงวน คุณแม่พิสมัย ป๊อปปี้วิทยวัฒน์ ปิ่นชวนันท์
อาน้ำอ้อยสอนมนตราและโบแวนด้าภรรยาสาวของปอทฤษฎี
ได้เดินทางมาที่ศาลาธรรมานุภาพวัดกลางพระอารามหลวง
เพื่อร่วมประกอบพิธีทำบุญถวายพัฒนาหารเพลอย่างพร้อมหน้า
โดยมีประชาชนทยอยเดินทางมาร่วมเคารพศพและไว้อาลัยต่อการจากไปของพระเอกคนดังอย่างต่อเนื่อง
โดยปินชวนันท์สหวงน้องชายคนเล็กได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าทราบซึ้งน้ำใจของประชาชนทุกคนที่หลั่งไหลมาให้กับครอบครัว
และไม่คาดคิดว่าจะมีคนเดินทางมาร่วมไว้อาลัยจำนวนมากมายขนาดนี้
ซึ่งทำให้รับรู้ได้ถึงความรักของทุกคนที่มีต่อตัวพี่ชายผู้ล่วงลับ
ดีใจแทนเขาอะครับพี่ปอคนรักเยอะเลย
ส่วนในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้
ซึ่งจะตรงกับวันคล้ายวันเกิดของปทฤษฎีนั้นนะคะ
ครอบครัวและญาติสนิทจะมีพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับปอด้วย
แต่ยังไม่เปิดเผยในรายละเอียดค่ะ

ก็จะเริ่มต้น สิบเก้านาฬิกาเช่นเคยนะคะ
กับพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนที่สาม
ซึ่งตำรวจนะคะเปิดเผยว่าประชาชนที่จะเดินทางมาในวันนี้นี่
อาจจะสูงถึงกว่า ห้าพัน คนเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความคืบหน้าได้ในทุกช่วงข่าวไทยรัฐทีวี
รัชนีคำนึงควร ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์

อย่างที่บอกไปว่าคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวี